มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

พอแขกรับเชิญทางบ้านเดินทางเข้ามาถึง

อยู่แม่ติ๋มก็มีอาการแปลกไปครับ
น้องกีตาร์เห็นอาการของแม่

ทำให้พิธีกรและทีมงานต่างตกตะลึง

เพราะไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเช่นนี้
เกิดขึ้นในรายการ

มีอาการถูกผีเข้าอย่างหนัก

ทีมงานจึงพาแม่ติ๋มและน้องกีตาร์เดินทางไปจังหวัดตราดในวันนั้น
ทันที ทีมงานรีบพาแม่ติ๋มเดินทางไปหาพระอาจารย์หมอเล็ก
วัดคลองใหญ่จังหวัดตราดตามคำแนะนำของน้องลูกเกด
ซึ่งเราต้องเดินทางฝ่าความมืด
ไปพร้อมกับสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็น
จนไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้
และในระหว่างทางที่นั่งรถกันไปอยู่นั้น
แม่ติ๋มก็ถูกผีเข้าอีกครั้ง
เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ร้ายแรงมากไปกว่านี้
ทางทีมงานจึงตัดสินใจรีบเดินทางไปให้ถึงวัดให้เร็วที่สุด
ซึ่งกว่าเราจะมาถึงวัดคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบ
จังหวัดตราดนั้นก็เป็นเวลาเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว
ซึ่งทันทีที่รถจอดสนิทก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคน
ต้องขวัญภาวะกันอีกครั้ง
หลังจากแม่ติ๋มยอมลงจากรถแล้ว
น้องลูกเกดก็รีบพาไปพบพระอาจารย์หมอเล็กให้เร็วที่สุด
เมื่อพระอาจารย์หมอเล็กเห็นอาการของ แม่ ติ๋ม Number one.
ก็รีบบริกรรมคาถาและสาดน้ำมนต์ไปที่ร่างของแม่ติ๋มในทันที
กว่าพระอาจารย์หมอเล็กจะทำการไล่ผีให้เสร็จนั้น
ก็เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งเข้าไปแล้ว
และสภาพร่างกายของแม่ติ๋มก็อิดโรยและอ่อนเพลียเป็นอย่างมาก
พระอาจารย์หมอเล็กจึงให้พาแม่ติ๋มไปพักผ่อน
และจะเริ่มทำพิธีกันให้อีกครั้งในรุ่งเช้า
ดอนมาแล้วก็ดอนมานานแล้ว
เขาไปมานานแล้วเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย
เขาทำมานานแล้วจองเวรจองกรรม
บางครั้งก็ร่างกายเขาในเขาเข้าออกได้ใน
เรียกว่าในไม่มีป้องกันได้
ป้องกันป้องกันซากยานอย่างเดียว
สักยันต์แล้วก็บางครั้งก็ยันมันตีกลับทุกวันทุกวันก็เขาก็ดีขึ้น
รักษาจากที่วันนี้ โดไปในเจ็ดวันเกิดเจ็ดวันนะ
วันก็ถามในวันจันทร์ก็ได้วันอังคารก็ได้
ดอนหวานเขาถามแล้วก็ของมันจะล้างได้

ขณะที่กีต้ากำลังจะพาแม่ติ๋มไปหาพระอาจารย์หมอเล็ก
เพื่อทำพิธี ก็ปรากฏว่ามีวิญญาณเข้ามาสิงในตัวแม่ติ๋มอีกครั้ง
เมื่อหลอกล่อให้วิญญาณเด็กที่สิงร่างแม่ติ๋ม

ก็พบว่ามีชาวบ้านที่เจ็บป่วยด้วยอาการต่างๆ
และศรัทธาในวิชาอาคมของพระอาจารย์หมอเล็ก
มารอให้ช่วยทำพิธีให้เป็นจำนวนมาก
ซึ่งพระอาจารย์หมอเล็กได้ทำการสอบถามพูดคุยกับวิญญาณ
เป็น ไงเนี่ยมายัง ไง ฮะ ที่ เข้าสิงแม่ติ๋ มอยู่ในตอนนั้นอีก ด้วย

กลับไม่ได้ กลับไปไม่ได้ อะ อยากจะกลับเปล่าก็ทางอะไรกลับเลยนะ
ไม่กลับเลยทรมานนะฉันเผาวิญญาณหมดเลยนะ
จะเอามาวิญญาณอะไรมาวิญญาณเป็นอะไรแล้วไม่ได้เกิดเลยนะ อะ อะ คงอยากใส่จุปิตุปิตาไปสิมนะครับลูกไปอยากกับเปิดถังหมดจุ
สำหรับการทำพิธีล้างของให้แม่ติ๋มเพื่อไม่ให้ถูกวิญญาณตามมารังควานได้อีก
คือการ ให้นอนเทียน หรือการ นอนอยู่ ในวงเทียน ลง อาคม เจ็ด
จนเทียนหมดและต้องนอนเทียนเป็นเวลาเจ็ดวัน
และต้องตั้งขันครูที่พระอาจารย์หมอเล็ก
ลงอาคมไว้นำไปวางไว้ตรงที่แม่ติ๋มนอน
ให้ช่วยเป็นเกราะคุ้มภัยไม่ให้ของไม่ดีมารบกวนได้อีก วิญญาณบอกว่าจะอย่าเข้ามาเข้าไปวัดพระวัดมาที่อาณาจุปิจุปิจาไปเสมนะครับลงบรรยากาศบอกให้
ต้องใช้เวลาเจ็ดวันดูไม่ใช่รักษาไม่ได้รักษาได้ต้อง ต้องให้จิตมันสงบลงเท่านั้นเองเดี๋ยวก็เผาจีนแล้วกำลังมันอ่อนลง

เขาก็อยากจะเกิดอยู่แล้วเขาไม่อยากขัง
หลังจากทำพิธีไปได้สามวัน
พระอาจารย์หมอเล็กได้ให้ทั้งสองแม่ลูกศักยันต์บังกรรม
ที่จะช่วยป้องกันเจ้ากรรมนายเวรไม่ให้ตามเจอ
ป้องกันสิ่งไม่ดีไม่ให้มาเข้าตัวได้อีก
ซึ่งหลังจากศักยันต์ไปแล้วอาการของทั้งคู่ก็เริ่มดีขึ้น
แต่ก็ยังต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพจิตใจให้ดีขึ้นอีกสักระยะหนึ่ง
ล่าสุดหลังจากแม่ลูกกลับมาจากการไปรักษาตัวที่วัดคลองใหญ่จังหวัดตราดแล้วนั้น
ก็ไม่น่าเชื่อว่าอาการผีเข้าของแม่ติ๋มจะหายไปเป็นปลิดทิ้งและไม่โดนผีเข้าอีกเลย
จนเห็นได้ชัดว่าคุณแม่ติ๋มมีสีหน้าสดชื่นสดใสขึ้น
และทั้งคู่ดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากขึ้นอีกด้วย
หลังจากที่ไปรักษาตัวที่วัดคลองใหญ่ กลับมาที่บ้าน
เขามีความรู้สึกดีขึ้น ก็ไม่มีอะไรมากวนแล้ว
สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ และได้มาอยู่ที่นี่
ก็มีการ ตักบาตรทำบุญ แทบทุกวัน ก็อุทิศบุญส่วนกุศลให้เขา
ที่เจ้ากรรมนายเวรเขาปล่อยเราแล้ว
การรักษาตัวนะคะ ก็มีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ทุกวันนี้ก็นอนหลับสบายทุกคืนค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าๆก็ได้ไปทำบุญใส่บาตรกับคุณแม่ด้วย

ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอขอบคุณทีมงานมากนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือ
ให้หนูกับคุณแม่มีชีวิตที่มีความสุข มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่นะฮะหรือว่ามีของดีทีเด็ดอะไรแบบไหนส่งมามูกับเราได้นะครับ
ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมฮะวันนี้คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้เราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าแล้วแต่บุคคลจริงๆแต่วันนี้เวลาหมดแล้วฮะกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐที
ทุ่มตรงนะฮะใน มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครคืนนี้เราไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ